เมื่อวานนี้นะคะร้อนระอุกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับไทยรัฐออนไลน์ที่ออกมาเปิดประเด็น
ว่ามีนางเอกสาวคนนึงย่องไปฝากคันแบบเงียบที่ โรงพยาบาลด้วย
ใช่แล้วนะคะหลายคนก็คาดเดากันไปต่างนานาว่าเอ๊ะ
จะเป็นนางเอกคนไหนกันเนาะหนึ่งในนั้นก็คือชื่อของขวัญอุสามณีนี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมค่ะซึ่งก็ไม่ต้องเดาไม่ต้องสงสัย
เพราะบันเทิงไทยรัฐค่ะรีบต่อสายหาคุณแม่แอ๊ว
คุณแม่ของสาวขวัญทันทีคุณแม่บอกเลยนะว่าโอ้ย
ข่าวนี้ชิลมากไม่โกรธใครเลยที่จะมาเดาว่าอาจจะเป็นขวัญ
เพราะที่ผ่านมาเจอข่าวแรงกว่านี้ซะอีก คุณแม่สตรองมาก
สตรองมากเพราะว่าหนักกว่านี้ก็เจอมาแล้วนะคะ
ฟังเสียงคุณแม่กันหน่อยค่ะ อ๋อไม่จริงอะค่ะ อืม ค่ะ
ในอนาคตตอนนี้ให้เขา ดูใจเป็นเพื่อนเป็นพี่
อนาคตยังไงมีพิธีแล้วค่อยว่ากันอีกทีนึงอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่หรอกมันมันเป็นการคาดคิดกันไปใช่ไหม ค่ะ

ใช่ไหมบอกเอาไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยววันที่ยี่สิบแปดเราเดินทางไปออสเตรเลีย
ไปเยี่ยมลูกแก้ว คือตอนนี้เขาครบเก้าเดือนแล้วลูก ค่ะ
ประเดี๋ยวคนก็เดากันไปต่างๆนานาอีก
อ่าเรายืนยันด้วยภาพบทสนทนานะคะ
ขวัญงงเลยทำไมคิดว่าเป็นเธอเธอดูอ้วนหรือเปล่า

คือถ้าผู้หญิงเนี่ยโดนทักว่าท้องเนี่ยจะเสียเซลล์ทันที
เครียดเลยดูอ้วน คิดว่าอ้วนเหรอนะ
อีกหนึ่งสาวที่ก็โดนกับเขาด้วยเหมือนกันก็คือนางเอกสาวเรื่องราวดีอย่างแพนเค้กเขมมะนิดนะคะ
ซึ่งสาวแพนบอกว่าไม่มีอะไรที่จะเป็นข่าวดีในตอนนี้แหละค่ะ
คนเห็นว่าไปโรงพยาบาลไปมาจริง
แต่ไปเพราะว่าพี่หมีหวานใจเขาป่วย
ไม่ได้ไปเพราะว่าไปฝากคันนะคะ

ได้แล้วนะ โดนจับตามองหมดเลยว่าตกลงไปฝากคันหรือว่าเป็นหวัด
จริงคือตอนนี้เป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองว่า
การย่องไปฝากคันในครั้งนี้เนี่ย
มันหมายถึงการตั้งท้องจริงหรือเปล่า
แล้วเป็นใครอะไรยังไงกับคนไหนในวงการบันเทิงของเรา
คือตอนนี้หลายคนก็จับตามองแล้วก็คาดเดากันเยอะแยะมากมาย
ที่บอกเลยว่ามีหลักฐานส่งมาเลย
แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครคอนเฟิร์มยังไม่มีใครฟันทงใด
ว่ามีจริงแล้วคนนั้นเป็นใคร

นะคะก็อย่าเพิ่งแบบว่าแตกตื่นวิพากษ์วิจารณ์กันไป

เพราะว่าถ้าคุณระบุชื่อเขาไปตรงหรือว่าโต้งเนี่ย
อาจจะโดนฟ้องกลับก็เป็นได้อันนี้ระมัดระวังกันด้วยนะจ๊ะ